ทางนี้สาระดีที่คุณผู้ชมรออยู่กับผู้โชคดีวันนี้จะเป็นใคร
ชีพ ดื่มคาราบาวแดงหรือคันโซคูณสองอย่าลืมส่งฝามาลุ้นโชค
ร้อยคันผ่านไปแล้วร้อยคันต่อไปอาจเป็นของคุณ

บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง
แจกกันทุกวันกับมอไซค์แล้วก็แจกทองล้านทุกเดือน

สุดบาวแดงเขายืนราคาสิบบาท

นิ้วปานมก้มลงกา

ดิฉันนึกถึงทศกัณฐ์

ฉันมีสิบหน้าดังทศ

ก็นึกถึงผู้ชนะสิบทิศ
ผู้ชนะสิบทิศ ก็ได้นะสิบอะไรอีกสิบอะไร
มาอีกแล้วเร็วเร็วเวลาที่จะไปขอสาวอะ สิบอะไร อะไร สิบอะไร เงินเท่าไหร่

โอ้โหให้รอตั้งนานทุกคน พูดถึงสิบที่ว่าว่ามาเนี่ยดิฉันบอกเลยนะว่าไม่มีสิบไหนที่แรงเท่า
คาราบาวแดงสิบบาทเท่าเดิม เพราะว่าคุ้มกว่าครับ

ที่แจกทุกวันด้วยค่ะ ใช่แล้วนี่ทุกวันนี้นะ
เวลาเดินไปไหนมาไหนมีแต่คนทัก ยังไง
ไปทำอะไรมาสวยขึ้น ไม่ใช่เรื่องนั้นสิ
มีแต่คนทักว่าโอ้โหเมื่อไหร่จะเป็นผู้โชคดี

ได้รับรถมอเตอร์ไซค์ฮอนด้านิวคลิกหนึ่งสอง
และที่สำคัญเขาทักเรามากันด้วย
เรื่องของการแจกรางวัลใหญ่
แจกทองมูลค่า หนึ่งล้านบาท
แล้ววันที่เจ็ดตุลาคมนี้
ใหญ่มาลุ้นกันเจ็ดตุลาคมเขาจะแจกรางวัลใหญ่
มากไวมาก ถูกต้องนะคะ
แต่สิ่งที่ไม่ต้องรอนานคือเราจะแจกมอเตอร์ไซค์กันทุกวัน
แล้ววันนี้ก็ได้เลิกงามยามดีแล้วค่ะ
ไปลุ้นกันดีกว่าว่าใครจะเป็นผู้โชคดีคนต่อไป
โอ้โหมีเป็นล้านฝาใครจะเป็นผู้โชคดี
โกยเลย ว้า โกยเลยค่ะสูงเลยค่ะ
โอ้ ฝาคาราบาวแดงและคันโซคูณสองมาเป็นสายฝนเลย เลยโอ้เยอะมากค่ะเยอะมากโกยอีกสูงอีก สูงอีก ตักตักตัก

มาอีก มาอีก มาลุ้นได้หรือยังได้หรือยังได้ยังอีกนิดเดียวยังไม่ได้ ได้แล้ว ตักเอง โอ้โห และผู้โชคดีได้แก่ คุณประวิทย์เพ่งคำปั้งจากจังหวัดสกลนคร ขอแสดง
ความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลครับ

ด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเท่านั้นหรือส่งฝาคัน
คูณสองแล้วเขียนคำว่าตับ ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ เขียนด้วยลายมือเช่นกัน
ใส่ฝาแล้วบีบส่งที่กล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้าที่ร่วมรายการหรือที่อยู่ตามที่ปรากฏ
ส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง แปด ธันวาคม สองพัน
ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว

นาที ยินดีด้วยค่ะ
ใช่แล้วและกติกาก็ง่ายแสนง่าย
ก็อย่าลืมส่งฝาส่งชิ้นส่วนกันมานะครับ
ไม่ว่าจะเป็นคาราบาลแดงหรือคันโซคูณสอง
ใช่แล้วค่ะแต่ก่อนจะไปติดตามตลอดข่าว

ช่วงนี้เวลาเดินไปไหนมาไหนระวังล้มนะคะ

ไม่ใช่ค่ะเพราะว่าดิฉันทำหัวใจละลายเอาไว้เต็มเลย
มีทั้งหัวใจทั้งตับปอดม้ามลำไส้
งั้นไปกระสือค่ะถอดหัวไปเลย
แต่ว่าอันนี้เตือนกันจริงนะเพราะว่าถ้าไปไหนมาไหนต้องระวัง
คนแอบชอบคนแอบมาชอบปลอบอกปลอบใจ
คนแอบมาเอาอกเอาใจน่ากลัวไว้
ผมชอบนะจริงๆแอบเอาอกเอาใจเนี่ย

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไอ้บอ
บอกแล้ว
เนี่ยหล่อ